หัตถกรรมพื้นบ้านและสิ่งของเครื่องใช้ของไทยบางอย่างมีชื่อเรียกขานนับสิบชื่อ
สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ผสมกลมกลืนในแผ่นดินไทย
เช่น ภาชนะใส่น้ำภาคเหนือมักใช้คำว่าน้ำนำหน้า
ถังหิ้วน้ำเรียกว่าน้ำถัง
ครุหาบน้ำเรียกว่าน้ำคุ
กระบวยตักน้ำเรียกว่าน้ำโบย
แหล่งน้ำต่างก็ใช้คำว่าน้ำนำหน้าชื่อเช่นเดียวกันเช่น
น้ำบ่อหรือน้ำสร้างคือบ่อน้ำ
น้ำเหมืองคือลำคลอง
น้ำแม่ปิงคือแม่น้ำปิง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน